คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะภูมิใจนำเสนอมาก
คือทั้งลุ้นแล้วก็ทั้งยินดีด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้ชาวเน็ตเขาก็แชร์กันเยอะค่ะ
เป็นคลิปสัตวแพทย์สาวก็คือคุณหมอมนตอนนี้ชาวเน็ตรู้จักกันหมดแล้วนะคะ
คุณหมอมนต์เขากำลังรักษาสุนัขอยู่
แล้วปรากฏว่ามีคนวิ่งเข้ามาในคลินิกบอกว่า

มีเด็กเพิ่งคลอดทารกตัวสีม่วงแล้ว
แน่นิ่งแล้วเริ่มแบบอาการไม่ดีแล้วค่ะ
ลักษณะต่างเหล่านี้เป็นสัญญาณไม่ดี
คุณหมอค่ะผละจากงานรีบวิ่งไปช่วยเลยนะคะ
และสุดท้ายช่วยน้องปลอดภัยสำเร็จ

เดี๋ยวนะ ไอ้ไอ้ลูกเล็ก ๆ ได้ใช่ไหม

เนี่ยคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยภายในซอย
ลักษณะคือเป็นแคมป์คนงานเนี่ยนะคะ
คุณหมอมนต์วิ่งเข้าไปเลยนะคะ
ผู้หญิงเนี่ยนอนอยู่กลางถนนนะคะ

เนื่องจากว่าน้องตอนนั้นมีอาการผิดปกติ
คือตัวเริ่มซีดสีเริ่มม่วง
สัญญาณต่างไม่ค่อยดีแล้วน้องไม่ร้องไห้
คือลักษณะอย่างหนึ่งของเด็กเนี่ย
เด็กทารกที่เพิ่งคลอดเนี่ยลักษณะสัญญาณที่ดีคือต้องร้องนะ
การร้องเป็นการส่งส่งสัญญาณบอกว่าคือน้อง มีชีวิตอยู่ปลอดภัย มีชีวิต

พอเห็นแบบนี้หลายคนก็พยายามที่จะเรียกแท็กซี่ให้
ไม่มีใครรับค่ะคุณหมอตัดสินใจอุ้มน้องค่ะ
อุ้มน้องตอนนั้นที่ร่างเป็นสีม่วงแล้วกลับมาที่คลินิกค่ะ
มาช่วยเหลือน้องต่อคุณผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ
หายใจแล้วเห็นไหม เอาเอา พี่อ้อมพี่อ้อมเอาลูกยางเอาลูกยางที่ใช้วัน ผืนใหญ่มาก่อนนะคะ ลูกยางได้แล้วได้แล้ว ตัวตัวม่วงมากเลยอะ

เอามาคลินิกหมาเลยเหรอคะ หมอไม่มามาเลยค่ะ ไปเล่นคลินิกหมาเลยเหรอลูก โอ้ยหนู สุดยอด โอ้ย

สุดท้ายน้องก็แวะร้องไห้ออกมานะคะ
นั่นเป็นสัญญาณว่าน้องเนี่ยปลอดภัยแล้วใช่ค่ะ
คือคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าในคลิปเนี่ยคุณหมอมนต์เนี่ย

พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็ช่วยทุกวิธีทาง
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะสุดท้ายจากร่างกายของน้อง
ที่เป็นสีม่วงก็ค่อยเปลี่ยน
กลายเป็นสีชมพูระเรื่อนะคะแล้วน้องก็ปลอดภัยในที่สุดนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เดินทางมาถึงคลินิก
แล้วก็น้องก็ส่งเสียงร้องออกมาหลายคนก็ลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
พอน้องร้องเนี่ยคุณเชื่อไหมวินาทีนั้นเนี่ยทุกคนโอ้โห
โล่งอกโล่งใจกันเป็นแถวเลยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณคุณหมอมนต์ที่เข้ามาให้การช่วยเหลือในครั้งนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกแชร์ไป
มาหาหมอมนต์อยู่ดีก็มีผู้ชายค่ะ
วิ่งเข้ามาหาหมอแล้วก็บอกว่าหมอครับหมอครับ
ช่วยไปทำคลอดหน่อยมีผู้หญิงคลอดลูกอยู่ที่กลางซอย
หมอต้องไปนะถ้าไม่ไปเนี่ยเด็กตายแน่เลย
ตอนนี้เด็กนิ่งแล้วเท่านั้นแหละค่ะ
หมอมนต์ค่ะผละจากงานที่ตัวเองทำอยู่ค่ะวิ่งไปดูเด็กทันที
ตอนนั้นยังตื่นเต้นอยู่เลยก็คือคนโพสต์บอกนะ
ตอนนั้นยังตื่นเต้นอยู่เลยดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนหมอมนต์มาก
ปลก็คือบอกว่าเรียกแท็กซี่แล้วไม่ยอมรับ
หมอมนต์ต้องวิ่งไปหอบร่างของน้องกลับมาที่คลินิกเอง

หลังจากที่คลิปนี้โดนแชร์ออกไปคนก็แชร์ต่อกันเยอะ
แล้วก็ชื่นชมหมอมนต์พลเมืองดีช่วยเหลือทารก
บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปความหวัง
เป็นคลิปความประทับใจแห่งปี สองพันสิบเก้า เลยก็ว่าได้
ค่ะบทสัมภาษณ์ของคุณหมอคุณหมอบอกว่า
ตอนนั้นมีเวลาคิดแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง
รับผลที่จะตามมานะแต่จะทำยังไงก็ได้